ก็รักกันดีอยู่แต่มันมีข่าวเมาส์ข่าวลือมา
บอกว่าปมรักสามเศร้าเราสามคน
ต้องเบิ้ลนั่นเองแล้วก็เบล

พาคุณผู้ชมมาไขเงื่อนงำกันหน่อยดีกว่า
ปมความสัมพันธ์แบบแนบแน่นมาเลย
ของสองนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกล้องห้วยไร่กับเบิ้ลปฐุมราช
คือเขาสนิทกันแบบว่ากลมเกลียวกันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้ว
ทั้งร้องเพลงทั้งเตะฟุตบอลทำยูทูปตัวติดกันอย่างกับปลาท่องโก
พักหลังนี่นะเห็นคุณก้องห้วยไร่ก็ปล่อยมุกแนวกุ๊กกิ๊กกับตาเบิ้ลบ่อย
จนอะไรรู้ไหมคนใกล้ตัวเนี่ยภรรยาคุณก้องห้วยไร่น้องเบลคณิตถา
รู้สึกไง งงแล้วนะ ตกลง สามีฉันจะ เป็นสามีคนอื่น ด้วยหรือยังไง ถ้า ผมไม่ดูดีผมไม่ ชอบอย่านั่ง ใกล้แพรเงียบผมมากอะงง
นาดวันเปิดธุรกิจของสาวเบลค่ะเบิ้ลปทุมราชก็ให้คนส่งดอกไม้ด้วย
นะจ๊ะให้กล้องห้วยไร่

ตกลงมันคืออะไรรักสามเศร้าของเราสามคนหรือเปล่า
เคลียร์หน่อยด้วยจ้างงเบิร์ตแล้ว
บางทีผมก็ไม่ชอบนะเวลาที่มีผู้หญิงมานั่งใกล้ๆเบิ้ลอะ
มันรู้สึกว่ามันทำให้ผมรู้สึกแบบว่าผมไม่สำคัญ
ผมไม่ดูดี ผมไม่ชอบ อย่านั่งใกล้กัน
เมียผมมากอะนะครับมาคุยงานกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เคยได้รับดอกไม้แบบนี้ให้กันเลย

ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นคำอวยพรที่สวยและก็งดงามแบบนี้ทั้งวิดีโอด้วยนะครับ
มาให้ใคร แล้วเบิ้ลเบิ้ลเป็นผัวใครคะ
เป็น

ไปทำงานครับผม อ๋อ ไปทำงานแล้วไม่รับสาย

ผู้จัดการเบิ้ลตลอด ตอนว่างตอนว่างเขาก็ไปอยู่ด้วยกันในห้องสองคน ใช่ครับ อ๋อ

จ้าผัวเฮ้าซิมีผัวเพิ่ม

เห็นว่าพี่แจ๊กกะรีนเขาก็ไปถามเล่นคุณผู้ชม

เบาแก๊สได้ก็เบานะเบล

ทำไมกล้องพูดไปขยิบตามไปคือเป็นอะไรเหรอ?

เพื่อนซีเขาอยู่กันถึงตีสี่ด้วยเหรอ

เนี่ยเนี่ยมาจุดที่เขา ไม่เป็นไรค่ะมีทั้งฟืน
มเลยค่ะทีนี้เออเลิศอยู่นะ